ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรับสี่สิบสองล้าน

เสียก่อนห้านาที แล้วแม่ก็เสียตาม
ถ้าคุณย้อนกลับไปได้คุณจะไม่ขอถูกดีกว่า
ใช่ครับลำบากเหมือนเดิมดีกว่าครับครอบครัวมีความสุขกว่า
ก่อนที่จะถูกรางวัลคุณพ่อคุณไปทำสิ่งใดไว้สิ่งหนึ่งป่ะ

แต่ละพื้นที่เขาจะมีหลักเมืองแต่อันนี้ตั้งเสาหลักบ้าน
แต่ทำไมหลักบ้านที่เนี่ยถึงต้องมีคนมาลงอาคม

พูดลบหลู่อะไรก็ไม่ได้นี่ถ้าใครพูดเราก็มีอันเป็นไป

มีกฎ สิบ ข้อ ซึ่งเป็นข้อห้ามหลักๆเลยนะฮะที่ห้ามทำเด็ดขาด
บ้านนี้ทำผิดกฎหลายอย่าง ก็เลยเกิดอาเพศ
ทั้งหมู่บ้านเนี่ยคนตายกันเยอะเหลือเกิน

มันก็สี่ห้าวันก็ตายสี่ห้าวันก็ตาย

งานหนึ่งเสร็จปั๊บก็ตายต่ออีกคนนั้นตายต่อไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ

ครับ